เอาไปต่อกันที่พระเอกสายวิ่งอย่างพุทธพุทธิชัยกันบ้างดีกว่านะคะ
จากวิ่งงานอีเวนต์แล้วเนี่ยยังวิ่งมาราทอนด้วยค่ะ
แต่ว่าอากาศช่วงนี้ในเมืองไทยอย่างที่รู้กันอยู่ไม่เป็นใจนะคะ
ฝุ่นทั้งไวรัสโคโรนาอะไรต่อมีอะไร
ทำให้นักวิ่งอย่างพุทธบอกเลยว่าไม่กล้าออกนอกบ้านไปซ้อมวิ่งนะ

ส่วนแพลนที่จะไปร่วมมาราทอนที่ญี่ปุ่นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ

เพราะว่าจุ๋ยวรัฐยาภรรยาคนสวยเขาเนี่ยเตรียมแพ็คกระเป๋า
ไปเชียร์ถึงขอบสนามแข่งขันเลยล่ะค่ะ

หนึ่งมีโรคไวรัสระบาดด้วย
สองคือไม่ได้ซ้อมด้วยเพราะว่าซ้อมน้อย

แต่ว่างานวิ่งไม่ถอดใจแน่นอนนะคะ